ท่านทั้งหลายควรจักได้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะปฏิบัติงานประสานกับผู้อื่น
ในการนี้ท่านจะต้องทำความคิดและจิตใจให้เปิดกว้าง
แต่หนักแน่นมีเหตุผลมีวิจารณญาณ
พร้อมกันนั้นก็ต้องมีความจริงใจเห็นใจและเมตตาปรองดองกัน
โดยถือประโยชน์ส่วนรวมร่วมกันเป็นวัตถุประสงค์เอกที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง
จะต้องพยายามขจัดความดื้อรั้นถือตัวความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนน้อยออกให้ได้
ไม่ปล่อยให้เข้ามาครอบงำทำลายความคิดจิตใจที่ดีงามของตน
แล้วท่านจะสามารถปฏิบัติการงานทุกอย่างได้ด้วยความราบรื่นเบิกบานใจอย่างมีประสิทธิภาพ
และประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกสิ่งในที่สุด
พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
วันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน